คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ทางโซเชียลก็มีการแชร์ภาพออกมาอีกเหมือนกันนะคะ
มีการตั้งคำถามในโลกโซเชียลว่าโอ้โหคุณยายคุณยายอายุขนาดนี้แล้ว
ทำไมยังต้องมาขายขนมแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปค่ะไปเจอคุณยายแล้วนะคะ
คุณยายบอกว่าที่จะต้องมาขายของทั้งที่ชราแบบนี้เนี่ยเพราะว่าต้องทำงานหาเงินนะคะ
ต้องหาเงินไปใช้หนี้สหกรณ์หลังสามีแล้วก็ลูกเนี่ยเสียชีวิตกันไปหมดแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปค่ะสอบถามคุณยายสู้ชีวิตคนนี้
นั่นก็คือยายบอมซ่อนกลิ่นค่ะวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ก็พบว่ายายปอมเนี่ยได้ไปขายขนมที่หน้าไปรษณีย์รังสิตถนนรังสิตนครนายก
คุณยายไปขายตั้งแต่แปดนาฬิกาค่ะเหมือนทุกๆวันนี่แหละ
แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะหาบขนมไปขายต่อที่บริเวณหน้าศาลพระภูมิห้างเมเจอร์รังสิต
ขายจนกว่าขนมจะหมดบางครั้งเนี่ยก็ขายไปถึง สามสี่ ทุ่มอะค่ะ

สาเหตุที่คุณยายบอมต้องหาบขนมขายเนี่ยนะคะยายบอมก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยยายเป็นหนี้สหกรณ์จำนวนมากคือเกือบล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
แล้วยายบอกว่าต้องรับภาระชดใช้หนี้ทั้งหมดเพราะว่าสามีกับลูกเสียชีวิตไปหมดแล้ว
หลานที่เคยอาศัยที่หอพักด้วยกันก็ไปทำงานที่อื่นกันหมด
ยายก็ไม่มีทางเลือกอะค่ะก็ขายขนมต่อไปเรื่อยนี่แหละจนกว่าหนี้จะหมด
พอขายหมดคุณยายก็กลับหอพักเนี่ยนะคะ
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งยายบอมเนี่ยไปเช่าพักอาศัยอยู่ที่นี่
ยว่ายายบอมซ่อนกลิ่นเนี่ยได้เข้ามาพักอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องห้องที่สามนะตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วล่ะ
มาอยู่กับลูกหลานต่อมาลูกหลานก็ย้ายหนีไปนานๆจะมาหายายสักที
ระยะหลังเนี่ยก็ไม่มาอีกเลยค่ะปล่อยให้ยายบอมต้องช่วยเหลือตัวเองมาโดยตลอด
ด้วยการหาบขนมเร่ขายไปตามสถานที่ต่างๆจนมีการเผยแพร่ภาพออกไปบนโซเชียล
หากใครไปเห็นคุณยายขายอยู่นี่ก็ไปช่วยอุดหนุนกันได้เนี่ยนะคะคุณยายก็นั่งขายกันตั้งแต่เช้าจนค่ำมืดเลยอะ